ตำรวจหนุ่มบอกว่าโอ้โหแล้วจะขี่ไปไล่โจรได้ยังไง
เมื่อกี้คุณบอกแบบนี้ใช่ไหมดิฉันว่าไม่ใช่แค่ขี่ไล่โจรนะ
คือขี่ไปเนี่ยรถจะคว่ำหัวจะทิ่มเพราะเจอถนนและเสาไฟแบบนี้ค่ะ ครับ

ซิกแซกไปมาแบบนี้เพราะว่าเสาไฟเนี่ยมันอยู่กลางอุ๊ยเอาใหม่ไม่พูดอยู่กลางเพราะมันบางอันมันก็ไม่ได้กลางบางต้นมันก็เอียงบางต้นมันก็เอ็นแบบนี้คุณผู้ ชม ครับ เออแต่มันขวางทาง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
คนเข้าไปคอมเมนต์ถามเยอะเหมือนกันเพราะว่าเขากลัวไง
เกิดสมมติคุณคิดดูสิ ไม่ใช่ตำรวจนะเกิดคุณสืบสกุลน่ะ ครับโอ้
ใช้เส้นทางตรงนี้กลางค่ำกลางคืนแล้วคุณจะรู้ไหมว่ามันมีแบบนี้
หัวผมอาจจะไปฟาดเขาให้กับเสาไฟเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ดูตำรวจหัวเกือบฟาดแล้วนะ
เออแล้วมันก็เป็นคำถามไงนี่อยู่จังหวัดไหนอยู่อำเภอไหนเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเขามาตอบบอกว่าเป็นซอยหนึ่งในกรุงเทพนั่นแหละ
เหรอฮะนี่กรุงเทพเหรอ ในกรุงเทพค่ะ

ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ช่วยไปดำเนินการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขด้วยนะคะ
ชาวบ้านร้องมานะทำงานกันแต่ละหน่วยงานนะ
ต้องทำให้แบบประสานนะสอดประสาน
ถูกต้องค่ะ นะฮะคุณผู้ชมฮะเที่ยง